พรีเซนเตอร์เข้างานเดินแบบก็มาแล้ว
เมื่อวานนี้ก็ไปเดินแบบทั้งลุงพลทั้งป้าแตนนะ

แฟนคลับไปรอดูเยอะห้างแทบแตก

ประหนึ่งเป็นซุปตาไปแล้วนะ คือคนเขาอยากเห็นแหละเพราะว่าลุงพลก็ดังจากข่าวใช่ไหม ค่ะ
ก็เลยอยากจะไปเห็นหน้าตาลุงพลเป็นยังไงป้าแตนเป็นยังไงนี่นี่โอ้โห
ขึ้นป้ายสดิบสดีนี่ฮะก็เป็นบรรยากาศงานเดินแบบที่ลุงพลกับป้าแตนไปร่วม
ประชันบนแคทวอล์กนะฮะตามคำเชิญของคุณอุ๊บวิริยะนี่ที่จัดงานขึ้นมา
นี่คุณอุ๊บเดินก่อนนะฮะก็เป็นการนำรายได้ไปช่วยน้องหมาน้องแมวครับ
งานจัดขึ้นที่ลานตะวันนาพราซ่านะฮะงานนี้ก็มีคนดังในโลกโซเชียลมากมาย
น้องแจ๋วแหววคุณสิตางส้มหยุดหยุดแบบไม่มีอะไร
นั่นใครอะ เอาเหรอ ใช้ไรมาก อันป้าแตนไง สวยไหม
พอแต่งแล้วขึ้นทีเดียวเชียวล่ะนะคุณผู้ชมที่ไปรอดูคนดูมากมาย
เขาบอกว่าอยากเห็นลุงพลนะฮะตะโกนเรียกโอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าแตนนะ ตกใจเดี๋ยวตอนแรกตกใจคิดว่าคนเสื้อส้มน่ะลุงพล
ใช่นั่นเป็นคนอีกคนนึงเป็นคนสอนเดินแบบนี้ลุงพลมาแล้วเสื้อชมพู
ใส่หมวกใส่แว่นมาโอ้โหเวทีแทบพังครับนะป้าแตนก็เปลี่ยนลุคซะจำไม่ได้
สวยสาวทีเดียวจัดทรงผมใหม่มีคนแซวว่าเอ้ยทำไมหน้าป้าแตนเหมือนคุณตายอรไทย
คล้ายเหมือนกันนะแน่นอนฮะไฮไลท์ก็คือลุงพลนี่ออกมาแล้วครับ
นี่แต่งหน้าแต่งตาทำผมสุดเทพไปเลยใส่หมวกใส่แว่นออกมาโอ้โหออกมา
สาวใหญ่สาวน้อยสาวเล็กสาวใหญ่กรี๊ดกันไปหมดนะสนั่นห้างไปหมดเลย
แล้วก็ยกมือมาถ่ายภาพขอจับไม้จับมือกันไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยครับ
สอนเดินแบบโดยอุ๊บวิริยะและครูชาไทยนพลแฝงพิมาย เป็นการเดินแบบครั้งแรกของป้า

อีกท่านหนึ่งนะครับซุปตาจากบ้านกกอกลุงพลครับ หน่อย
เป็นยังไงฮะ เดี๋ยวจะมีช็อตสวีทนะ ลุงพลหอมแก้มป้าแตนโชว์ด้วยหนึ่งฟอดเลย
พอหอมปุ๊บโอ้โหนี่นี่นี่คือฮากันใหญ่ เป็นนุ่มเป็นสาวอีกรอบว่าอย่างนั้น นะฮะ
ห้างแทบแตกกันไปฮะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการเดินแบบครับลุงพลกับป้าแตนก็ออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
เปิดใจถึงความรู้สึกที่มาเดินแบบครั้งแรกถามลุงพลป้าแตนลุงพลชอบลุคนี้ของป้าแตนไหม
และที่บอกว่าทุกวันนี้ลุงพลกับป้าแตนรักกันมากเนี่ยจนอยากจะมีลูกคนที่สามจริงหรือเปล่า

ก็ภูมิใจครับที่ครั้งหนึ่งครอบครัวเราได้รับโอกาสดี
ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับคิดว่าทุกอย่างเป็นอะไรที่ดีใจมาก
มาก สวยเป็นพิเศษเลยวันนี้ ก็ต้อง ไม่เคย
ไม่เคยก็มีออกรายการครั้งหนึ่งเนอะก็ดีใจ
ลุงพลป้าแตนสวยไหมคะวันนี้
ก็สวยครับแต่ถ้าเจอกันแรกคงไม่เอา
เพราะว่าผมจะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติครับ
ที่แบบแซวกันว่าอยากมีลูกคนที่สามนี่พร้อมยังคะ ก็
สรุปคือเอาแค่สองคนนะ แต่ถ้าเกิดเจอป้าแตนแบบนี้ จ้ะ
ตอนสาวคงไม่เอาเพราะผมชอบคนธรรมชาติเออว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ้าวส่วนคิวงานของลุงพลเนี่ยหลังจากนี้เห็นว่าโอ้โห
มีงานพรีเซนเตอร์ติดต่อมาโชว์ตัวรีวิวหรือว่ารีวิวสินค้า
มีการรีวิวสินค้าด้วยมากมายกว่ายี่สิบเจ้านะ
เฉพาะแค่ติดต่อมาผ่านคุณอุ๊บเนี่ยก็สิบงานเข้าไปแล้วนะฮะ
รวมทั้งตอนนี้นะค่าตัวพรีเซนเตอร์สินค้าคุณอุ๊บติดต่อให้ลุงพลเนี่ย
คุณ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านแล้วและประเด็นสำคัญเนี่ยนะฮะ ด้วยไงคะ โอ้
ทนายชื่อดังเขาออกมาให้ข้อมูลว่าหากปีนี้นะลุงพลมีรายได้รวมกันจากการรับงานมากกว่าแสนห้าต่อปี
เงินที่ได้อย่าลืมนะเสียภาษีด้วยต้องเสียภาษีด้วย
ซึ่งคาดว่าปีนี้ลุงพลจะมีรายได้เกินห้าล้านบาทนะครับ
จากงานทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ไปนะและล่าสุดนะฮะก็มีงานพรีเซนเตอร์ชาครับ
นะที่นักร้องสาวคุณบิ๋มอ่าขออภัยคุณปิ๋มซีโฟนะ
เป็นคนติดต่อลุงพลไปแล้วก็บอกกับไทยรัฐทีวีบอกว่าเธอเนี่ย
ไม่ได้ติดใจในเรื่องของข่าวลุงพลแต่มองว่าลุงพลน่ะ
กระแสดีคนรักเยอะนะแล้วก็ใช้เวลาติดต่อมาเป็นเดือน
อีกสามคนจะบินไปเซ็นสัญญากับลุงพลที่บ้านกกอก ค่าตัวเท่าไหร่รู้ไหม
พรีเซนเตอร์ชานะ หนึ่งล้านบาท ชาชาอ่า
ให้ลุงพลไปหนึ่งล้านบาท
การประมาณการห้าล้านบาทก็คงจะ
ผมว่าอาจจะบวกขึ้นไปอีก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของลุงพลแต่ก็ย้ำแบบนี้เหมือนกันว่า
เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมเรื่องของคดีความ
ก็ยังคงตามกันต่อเพราะยังไม่ได้
คนร้ายว่าใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต